ที่จังหวัดพิจิตรนะครับชาวบ้านก็พากันไปที่นี่เหมือนกัน
เพื่อไปบูชาพร้อมกับขอโชคขอลาบกับเจ้าแม่
ซึ่งเป็นแม่ย่าตะเคียนทองอายุกว่าสามร้อยปีครับ
วัดโพประทับช้างหมู่สามตำบล
ขออภัยครับอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะ
บรรดานักเสี่ยงโชคเดินทางมาขอโชคกับแม่ย่าตะเคียนทองอายุกว่าสามร้อยปีอย่างที่ผมบอกไป
ซึ่งที่วัดเนี่ยนะฮะวัดโพประทับช้างเนี่ย
เขาว่ากันว่าเป็นวัดที่พระเจ้าเสือทรงสร้างเอาไว้
เพื่อรำลึกถึงบริเวณที่ประสูจน์ของพระองค์
โดยพระเจ้าเสือเนี่ยได้ปลูกต้นตะเคียนนี้ไว้นะเอาไว้หน้าพระอุโบสถนั่นแหละ
ตั้งแต่สมัยไหนอะสมัยกรุงศรี
กรุงศรีอยุธยานู่นนะครับ
ค่ะ แต่มันมีเรื่องที่แปลกเกิดขึ้นเร็วนี้เอง
เมื่อวันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมาลมมันแรงเอาคุณดูดิ
ต้นไม้หล่นต้น
ต้นตะเคียนขนาดเจ็ดคนโอบวัดเส้นรอบวงประมาณสิบสี่เมตรอายุสามร้อยหกปี
ต้นนี้มันหักโค้นลงมา โอ้ต้นใหญ่มาก
ใช่ครับแล้วมันเหลือแต่ลำต้นครึ่งโคนเอาไว้
เหลือแต่ตรงตอนะ ใช่แต่มันก็กลายเป็นว่าเป็นตอที่ยังไม่ตายนะ
คือทางวัดเนี่ยเขานำลำต้นแล้วก็กิ่งขนาดใหญ่ที่มันหักโค้นลงมาเนี่ย
เอามาตัดแต่งเลยตัดแต่งกิ่งเพื่อมาบูรณะ
แล้วก็นำต้นตะเคียนที่หักโค้นเนี่ยเอามาสร้าง
สร้างอาคารบริเวณข้างศาลพระเจ้าเสือ

เพื่อให้ประชาชนทั่วไปแล้วก็พุทธศาสนิกชนมากราบไหว้
จนชาวพิจิตรนะตอนนี้เขาเรียกตะเคียนต้นนี้ว่า

ใหญ่มากเลยอะคุณชนะ เฮ้ยใหญ่จริง
แล้วทีนี้พอชาวบ้านเขารู้ข่าวนะทั้งในพื้นที่นอกพื้นที่
โอ้โหต่างอำเภอต่างตำบลต่างจังหวัด
มากราบไหว้บูชาขอโชคขอลาบจากแม่ย่าตะเคียนทอง
ตามความเชื่อมากันแน่นวัดเลย
บอกแบบนี้ถ้าไปที่วัดแล้วก็เว้นระยะห่างกันหน่อย
อย่าลืมสวมใส่หน้ากากกันไปด้วย
เพราะช่วงนี้ถึงแม้จะคลายล็อกกันแล้ว
แต่เราเนี่ยก็ยังต้องดูแลตัวเองอย่างเต็มที่นะครับ